คุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุชายรักชายเขานั่งดื่มกินกัน
เขาเป็นคู่รักกันนั่งดื่มกินตอนแรกก็มีความสุขดี
ฝ่ายหนึ่งนามว่าสัญชัยฝ่ายหนึ่งนามว่าสมชาย
ตอนที่นั่งดื่มกินมีความสุขดีค่ะ
พอสักพักค่ะเกิดเหตุทะเลาวิวาสกัน
สมชายหันไปคว้ามีดมานะคะมาแทงสัญชัย
มีดมันไปตัดคั่วหัวใจจนกระทั่งสัญชัยเสียชีวิตนะคะ
แล้วนี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปที่จุดเกิดเหตุ
พยายามที่จะยื้อชีวิตสัญชัยนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
เพราะว่ามีดมันไปตัดคั่วหัวใจจนกระทั่งสัญชัยเสียชีวิตค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพนะพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายสัญชัย
พินคามินอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ตอนที่ไปถึงไปพบว่านายสัญชัยนอนหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านเช่า
หลังปั๊มน้ำมันริมถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ สิบเอ็ด
ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คือสัญชัยถูกมีดจ้วงแทงที่ราวนมด้านซ้าย

มีดก็ไปตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยหลังจากที่สัญชัยเสียชีวิตแล้ว
ก็ไปตามจับกลุ่มคนก่อเหตุก็คือนายสมชายเงินสมบัติอายุสามสิบแปดปี
เป็นคนก่อเหตุนำตัวมาสอบปากคำแบบนี้ค่ะ
สมชายยอมรับสารภาพว่าตนเองเป็นคู่รักกับผู้ตาย
ก็คือเป็นคู่รักกับนายสัญชัยเนี่ยนะคะ มาเช่าห้องพักอยู่ด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุได้ซื้อเหล้ามานั่งดื่มกินในห้องพัก
พอมีอาการเริ่มมึนนะคะพอมึนปุ๊บสติมันก็ไม่มีฮะ

พอทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นเกิดการชกต่อยกันค่ะ
ด้วยความโมโหสมชายค่ะก็เลยไปคว้ามีดปลายแหลม
ที่ใช้หั่นหัวหอมแทงเข้าไปที่ชายโครง
ด้านซ้ายราวนมของสัญชัยหนึ่งครั้ง
จนกระทั่งมีดมันไปตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตทันที
หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็คือสมชาย
พยายามที่จะรวบรวมสติ อุ้มร่างของคนรัก
อุ้มร่างของสัญชัย ที่เลือดโชคเนี่ยนะคะลงมาด้านล่าง
เพื่อนำตัวไปส่งโรงพยาบาลและโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่
ให้การช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะ
คนรักของตัวเองตอนนั้นก็ไม่รู้รักหรือเปล่า
เสียชีวิตค่ะ
ส่วนตำรวจสพบางแก้วนะคะ
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสมชาย
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ส่งศพสัญชัยเนี่ย
ไปผ่าชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานทางญาติเนี่ย
ให้มารับศพของสัญชัยไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ